ขำล้อเลียนกันอะไรแบบนี้ คือไม่ได้ คิดมาก แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาติงมาว่าเนื้อหาแล้วก็เสียงที่ออกมามันไม่เหมาะ สมเอาไปล้อเลียนค่ะ มันไม่เหมาะ

ด้านนักร้องตัวแม่อย่างคุณลิเดียแม่โม่เนี่ยนะ

ไปดูแม่โม่กันหน่อยจ้า

ทีนี้เรามาดูลีลาของใบเตยอาสยามกันบ้าง
เมื่อวานนี้ชีไปเที่ยวที่ท่าช้างจังหวัดเชียงใหม่กับแก๊งเพื่อน

เล่นใหญ่แล้วใบเตยเนี่ยเขามาทางนี้อยู่แล้วไง

ก็มีความแบบเซ็กทรงเซ็กซี่อยู่แล้ว
แต่อันนี้คือความบันเทิงชมเพื่อความบันเทิง

ชนละทีทานทองเนี่ยเขาก็ออกมาตำหนิติติงว่า
เพลงมันทำให้เสื่อมทำให้วัฒนธรรม

แบบนี้ใครก็ร้องเพลงลูกทุ่งได้หรือเปล่า
อะไรแบบเนี้ย อุ๊ยอุ๊ยไอไอเดี๋ยวดิฉัน อันไหนคุณอุ๊ยอุ๊ยไอไอกับเขา